ดูเรื่องนี้ครับแม่ของเด็กชายอายุสิบสองขวบเท่านั้นเอง
คือน้องเนี่ยนะฮะถูกพ่อของเพื่อนต่อยในร้านที่น้องไปทำงานพิเศษหลังเลิกเรียน
แม่ไม่ยอมครับไม่ยอมไปแจ้งความแล้วเอ้าทำไมคดีไม่คืบ

กินกิน
โอ้ยต่อยเด็กอะ โอ้ทำไมอะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมาครับ คลิปนี้จะเห็นว่าผู้ชายนะฮะ
ตอนแรกยืนอยู่หน้าห้องครัวของร้านแล้วใช้ถ้อยคำหยาบคายเหมือนจะตอบว่าเด็กชายต้นเป็นนามสมมุตินะ

กล่าวหาน้องว่าไปขโมยของในห้องนะครับ
แล้วเดินต่อยปากสองครั้งเลย
ครั้งแรกผู้ชายคนนี้ต่อยตาก่อน

แล้วก็เดินออกไปแล้วกลับมาอีกครั้ง
คนในร้านก็เลยหยิบโทรศัพท์มาบันทึกภาพเอาไว้นะครับ

อีกคลิปนะฮะจะเห็นว่าผู้ชายคนนี้นะครับยังวนเวียนวนเวียนวนเวียนอยู่หน้าร้านนะครับจนผู้ชายเสื้อดำพนักงานเนี่ยนะฮะในร้านเนี่ยถือไม้ออกมาเดินถาม
แล้วฉุดกระชากันอยู่พักหนึ่งนะครับ
จากนั้นก็มีคนมาแยกทั้งคู่ออกจากกัน
ผู้ชายคนก่อเหตุก็เดินกลับเข้ามาในร้านอีก
แล้วก็บอกว่าจะแจ้งตำรวจจับผู้ชายเสื้อดำ

แล้วเดี๋ยวจะเรียกค่าเสียหายห้าร้อยบาทด้วย

จังหวะที่ยื้อยุดฉุดกระชากกันอยู่นะครับจนคนต้องไปแยกกันแต่สุดท้ายพอตำรวจมาถึงนะครับผู้ชายคนนี้ก็ถูกจับไปโดยนางอัมพรนะครับ
แม่ของต้นเนี่ยนะฮะตามไปแจ้งความที่สน.ห้วยขวางในข้อหาทำร้ายร่างกาย แม่เล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่าสอบถามลูกชายว่า

เพื่อนแล้วก็แม่ของเพื่อนเนี่ยทำงานอยู่ร้านเดียวกัน
วันเกิดเหตุเพื่อนชวนให้ไปช่วยขนของออกจากร้าน

ก็คือผู้ชายคนที่ต่อยต้นนั่นแหละ
พอผู้ชายคนนี้เปิดประตูเข้ามาเจอ

ก็บอกให้เด็กชายต้นปิดประตูแล้วก็ออกไป
หลังจากช่วยย้ายของเสร็จต้นเนี่ยก็กลับมาที่ร้าน

เข้ามาถามหาภรรยาถามหาลูกเลี้ยง
ทางร้านก็บอกว่าไม่อยู่แต่เขาไม่เชื่อ
ไม่เชื่อก็เลยด่าด่าแล้วต่อยต้นไปสองครั้งนะครับ
แม่พอเห็นคลิปลูกถูกทำร้ายเสียใจมาก

และไอ้ตัวผู้ชายที่ก่อเหตุก็โดนจับไป
ไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ได้รับการปล่อยตัวออกมา
ตำรวจให้เหตุผลบอกว่าหลักฐานไม่เพียงพอ

ต้นเป็นเด็กอะสิบสองขวบกลัวไม่กล้าออกจากบ้าน

หาค่าขนมได้วันละร้อยห้าสิบนะครับ

มีคนมาแจ้งแม่ว่าเจอคนทำร้ายน้องกลับมาในซอยแล้ว
แม่ก็เลยไลน์ไปถามเขาว่าทำไมถึงถึงปล่อยมา
เขาบอกว่าเขาไม่สามารถจับกุมได้
ต้องต้องรอใบจากนิติเวชมาถึงจะดำเนินการ ตามจับได้ทีหลังค่ะ

คืออย่าไปทำร้ายคนที่เขาไม่รู้เรื่องค่ะ

คือน้องก็เจ็บทั้งกายทั้งทั้งใจอะค่ะ

ทุกวันนี้ก็ไม่ได้ออกไซต์เลย

แล้วก็คดีทำร้ายร่างกายมีทั้งโทษจำและโทษปรับนะครับ